คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องต่อไปนี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอ

ชิมช็อปใช้เฟสหนึ่งเฟสสองผ่านไป

กระทรวงการคลังเขาบอกว่าอ้าวก็เห็นคนสนใจก็เดี๋ยวเฟสสามจะมาอีกนะฮะ

ทางด้านของนายลวรนแสงสนิทนะฮะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
เขาก็บอกว่าการที่นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ต้องการจะให้ดำเนินโครงการชิมช็อปใช้เฟสสามต่อ
บอกว่าเดี๋ยวขอประเมินก่อนดูเฟสหนึ่งเฟสสองก่อนปัญหามีไหม
คุ้มไหมในการเอางบประมาณมาใช้เนี่ยนะโดยเฉพาะในการทำเฟสสองไปแล้ว
จะลงทะเบียนครบสามล้านคนครบตามจำนวนไป
เริ่มใช้สิทธิ์รับเงิน หนึ่งพัน บาทไปกระเป๋าแรกไปแล้ว
ทางกระทรวงการคลังก็เดี๋ยวขอติดตามผลก่อน
โดยเฉพาะในส่วนของการใช้สิทธิ์กระเป๋าที่สองที่รัฐบาลคืนเงินให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
จากข้อมูลล่าสุดประชาชนยังใช้จ่ายในกระเป๋าที่สองไม่ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท
ดังนั้นถ้าเอาเฟสสามมาใช้อีกเนี่ยอยากเห็นการใช้จ่ายในกระเป๋าที่สองมากกว่า
การที่รัฐให้เงิน หนึ่งพัน บาทไปเพราะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทถือเป็นการตั้งต้นเท่านั้น
เอาง่ายเขาอยากให้เราเอาเงินส่วนตัวมาใช้เยอะ
ไปช้อปปงช้อปปิ้งแต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้นเขาอยากให้เราใช้เงินส่วนตัวให้มันมีเงินหมุนเวียนมากขึ้น
อยากให้เงินมันสะพัดขึ้นให้มีการใช้จ่ายมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้
คุณผู้ชมเอาจริงคนไม่ซื้อของเลยคนแทบจะไม่กล้าใช้เงินให้ออกไปจากตัวเลย
เห็นซื้อนี่คือเอาเงินจากชิมช็อปใช้ไปซื้อเท่านั้นแหละหนึ่งพันบาทเกินกว่านั้นเขาก็ไม่ซื้อไง
ก็เลยแบบเออยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอะก็รอดูว่าเฟสสามมันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะฮะ